คุณผู้ชมคะจากกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกลุ่มคนที่เขาไปตั้งแคมป์แล้วก็ไปขุด
เหมือนกับว่าตั้งใจจะไปขุดหาทองหาสมบัติโบราณที่ฝังเอาไว้ตั้งแต่แบบสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่กาญจนบุรี
แต่การลักลอบไปขุดอะไรแบบนี้มันถือว่ามีความผิดเจ้าหน้าที่เขาก็ไปรวบตัวก่อนหน้านี้ก็คือเนี่ยค่ะนายบุญส่งมะนาวทองอายุหกสิบปี
คนนี้เป็นคนงานที่ช่วยขุดแล้วก็นายเชิดพงศ์พรมดีอายุหกสิบเก้าปีเขาอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้
คือการไปลักลอบขุดแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นความผิดนะคะเจ้าหน้าที่ก็ยึดของกลางอะไรเอาไว้เต็มเลย
แต่ทีนี้มันมีในมุมเรื่องของความเชื่อความอาถรรพ์ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ตามความคืบหน้าให้ต่อ
คือชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้มีเยอะนะคนที่ไปขุดหาสมบัติ
เชื่อว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองทหารญี่ปุ่น
หรือใครก็ตามไปฝังเอาไว้แถวเมืองกาลทางรถไฟทางมรณะอะไรนั้นน่ะ
ทางรถไฟสายมรณะก็มีนวนิยายมีละครมีหนังดังเรื่องคู่กรรมใช่ไหม
เขาก็เลยเรียกกันว่าขุมทองโกโบริ
ตอนเด็กยังไปเที่ยวบ่อยเลยนั่งรถไฟก็ผ่านเส้นตรงนั้นน่ะ
แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าชาวบ้านทั่วไปบางคนที่เขาไปขุด
คือมันเป็นพื้นที่ที่มันไม่ใช่พื้นที่ส่วนบุคคล
ถูกต้อง ใช่ไหมจะมาทำอะไรเนี่ย
ทางการเจ้าหน้าที่เนี่ยเขารับผิดชอบดูแลพื้นที่อยู่
บางคนมาขุดนิดขุดหน่อยมันก็ไม่เท่าไหร่
แต่อย่างไอ้อันนี้ ขุดเป็นจริงเป็นจังตั้งเป็นแคมป์เลย
ตั้งเป็นแคมป์แล้วดูขุดลึกลงไปขนาดนี้

คำถามก็คือว่าก่อนหน้านี้มาขุดกันขนาดนี้เนี่ย

ไม่มีใครเห็นรถเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขนดินเข้าขนดินออกอะไรเลยหรือ
จริงเนี่ยก็รถใหญ่ขนาดนี้ไปขุดอะ
คือมุมหนึ่งมันเป็นความผิดอีกมุมหนึ่งมันเป็นความเชื่อ
ชาวบ้านบอกว่าคือคนก็เชื่อแล้วก็ไปลองขุดกันเยอะเหมือนกันนะ
ทีมข่าวไปในพื้นที่บ้านแก่งประลอมนะคะ

คือนายบุญส่งจริงเขาเป็นคนกรุงเทพนะแต่เมื่อสามสิบปีก่อนไปเที่ยวที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็ไปฟังเรื่องของการขุดทองโกโบริเขาเรียกกันแบบนี้นะคะ
ฟังเรื่องนี้จากในอึ่งไม่รู้ชื่อนามสกุลจริงรู้แค่ว่าในอึ่ง
เขาเล่าให้ฟังในอึ่งเล่าให้นายบุญส่งฟังแบบนี้ค่ะบอกว่ามันมีเรื่องแปลก
ทั้งความฝันทั้งนิมิตเห็นสมบัติที่ถูกฝังอยู่
นายบุญส่งบอกว่าเลยตกลงใจเป็นลูกมือขุดให้กับในอึ่งเพราะในอึ่งมาเล่าให้ฟัง
เชื่อเลยตัดสินใจตกลงเป็นลูกมือเข้าร่วมทีมขุดค้นหาสมบัติ
เริ่มตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนนะ เอามือขุดอะตอนนั้นไม่มีไม่มีอุปกรณ์อะไรอะ ยี่สิบปีเหรอ
ไม่มีเครื่องจักรเอามือขุด เนี่ยเหรอ ขุดเป็นโพรงกว้างเท่าแค่ตัวคนนะคุณภาคภูมิ
แล้วลึกไปแบบสามสิบเมตรเขาบอกแบบนี้นะแล้วไปเจอโพรงด้านในเหมือนกับเป็นถ้ำเลย
ในนั้นน่ะมีหินมีดินแล้วสีมันแปลกจากพื้นดินทั่วไปสีเหมือนสีเทาอะ นี่ค่ะ
แล้วเขาก็ช่วยกันขนช่วยกันขนขึ้นมาแต่ฝนตกดินถล่มโพรงมันปิดไปเลย
ก็ไปเอารถขุดมาขุดแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยจับครั้งนี้คือมันเป็นครั้งที่เคยขุดตั้งแต่สมัยก่อน
แล้วก็มาขุดเพิ่มอีกทีเจ้าหน้าที่ก็มาจับ
แต่เมื่อก่อนบอกว่าไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือก็ใช้มือ แค่มือแล้วช่องแค่ตัวคนอะไรแบบเนี้ย
ก็อาจจะมีอุปกรณ์เบานิดหน่อย
รู้แต่ผมเห็นผมก็เห็น ขึ้นลง ทีนี้พี่อื่นเขามาทำที่นี่ เขามาขุดเขาเห็นเหมือนกัน แล้วเขาไปขุด เขามาทำอะไร อืมก็นายบุญส่งที่มาตั้งแคมป์ขุดจนถูกเจ้าหน้าที่จับครั้งเนี้ยก็เพราะว่า
เมื่อยี่สิบปีก่อนเคยมาขุดแล้วรอบหนึ่งครับครั้งนี้คือมาขุดจุดเดิม
จำจำจุดได้ เลยมาขุดจุดเดิม เออส่วนอีกคนนึงที่ถูกจับไปแล้ว
อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ดินน่ะนะคะ นายเชิดพงศ์พรมดีอายุหกสิบเก้าปี ครับ
ก็บอกว่าเขาก็เป็นคนกรุงเทพเหมือนกันมาเที่ยวที่อำเภอไซโยก
แล้วก็ประทับใจในความสวยงามเลยจับจองพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำแควน้อย
อืมหลังติดเขาหน้าติดแม่น้ำห่วงจุ้ยดี จับจองเหรอ
เขาบอกเขาจับจอง แต่เขาอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของ จับจองนะ
สิบไร่เลยนะแล้วก็สร้างบ้านเลยอ่าสร้างบ้านตรงนั้นเลยครับ
แล้วมาเจอกับในอึงนี่ไงในอึ่งอีกแล้วในอึ่งก็ชอบเรื่องประวัติศาสตร์
แล้วก็ได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านแล้วมาบอกว่าที่ตรงเนี้ย
ที่นายเชิดพงศ์จับจองอยู่เนี่ยถ้าเป็นวันพระเนี่ยนะ
จะมีแสงประหลาดสีฟ้าสีแดงพุ่งขึ้นมาจากพื้นลองสังเกตดูสินี่
อืมแล้วนายเชิดพงศ์บอกว่าอะลองสังเกตมีจริงอ่า
มีแสงโผล่ขึ้นมาจากดินจริงจริงโอ้โหทีนี้ค่ะในอึ่งมาเที่ยว
แล้วก็เกิดนิมิตเห็นภาพทหารญี่ปุ่น เห็นภาพสมบัติมหาศาลเลย
อยู่ใต้ดินที่นายเชิดพงศ์อ้างว่าเป็นเจ้าของ บอกนิมิตเห็น เหรอ
ทีนี้แหละโอ้โห ช่วยกันใหญ่เลยสิช่วยกันขุด ช่วยกันขุดเนี่ยค่ะ
แต่ตัวนายเชิดพงศ์บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าของที่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรด้วย

แล้วตั้งแต่ขุดมาเคยเจออะไรบ้างเนี่ยครับ เขา ที่เอาขึ้นมามีอะไรบ้างอะ
ยังไม่ได้อะไร มีครับมี แล้วมีหินมีอะไรบ้างที่อยู่ข้างใน อะไรอะไร
ผมก็ไม่ทราบ เอาขึ้นมาได้ ผมผมไม่ได้ไปยุ่งเขาเลยนะ
ผมจะอยู่ทำทำไป
นี่ไง คือพวกนี้เขาคุยกันรู้เรื่องไงใช่ไหม
คนหนึ่งก็เห็นลำแสง คนหนึ่งก็นิมิตเห็นทหารญี่ปุ่น
เห็นสมบัติอยู่ใต้ดินแต่ไม่ว่าจะใครเห็นอะไรยังไงก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่คุณคุณจะเห็นแต่คำถามก็คือว่าไอ้พื้นที่
ผืนดินผืนป่าที่คุณไปขุดเนี่ยคือที่อะไรอ่า
คุณบอกคุณจับจองคุณเป็นเจ้าของคุณมีอะไรมีโฉนดไหม
หรือมีนศสามหรือมีการถือครองที่ดินในลักษณะใบอนุญาตแบบไหน
ค่ะโอ้โหแล้วขุดไปแบบเนี้ยคุณภาคภูมิดูสิ อ่า
ก็ความพยายามเยอะนะตามนิมิตอะ เนี่ยค่ะแล้วเขาก็บอกว่า
เขาสร้างสารนะก็ระลึกถึงดวงวิญญาณของทหารญี่ปุ่นและ
เฉลยศึกที่เสียชีวิตจากการสร้างทางรถไฟสายมรณะครับนี่นะคะ
นี่คือสารที่เขาสร้างไว้ค่ะอ๋อเหรอเขาบอกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลและ
เพื่อให้เจอสมบัติ เจอไหมล่ะยี่สิบปีเนี่ย มีนี่อีก ยังไม่เจออะไรเลย
นี่ไง ล่าสุด คุยกันรู้เรื่องนะสองสามคนเนี่ย
ใช่พนักงานสอบสวนสพไซโยกบอกว่าต้องดำเนินคดีนะ
เพราะตรงนี้คือที่ราชพัสดุค่ะ ที่ราชพัสดุค่ะ นั่นไงเห็นไหม เห็นไหม
แล้วคุณไปบุกรุกแล้วคุณขุดซะเละเลยอะค่ะต้องออกหมายเรียกคนที่เกี่ยวข้องมา
ดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยนะคะคุณโอ้โหไปขุดซะขนาดนั้นน่ะ
ไปสร้างโบ้งสร้างบ้านสร้างแคมป์มาค่ะ เอาจับจอง แม่
เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเราตามให้ อ่า นะคะ
หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนคิดว่าเออมันน่าจะมีอยู่จริงอืม
ท่านก็ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ